เห็นกองขยะสูงเป็นภูเขาเหล่ากาขนาดนี้
ใครใครก็เมินหน้าหนีกันทั้งนั้นแหละครับ
ในแต่ละวันประเทศไทยเกิดขยะ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ตันต่อวัน
จนขยะจะล้นโลกกันอยู่แล้วล่ะครับ
แต่สำหรับดรสมไทยวงเจริญคนนี้
กลับมองเห็นเป็นโอกาสทำเงินจากกองขยะ
จนเกิดเป็นธุรกิจจัดการขยะวงพาณิชย์ขึ้นมานั่นเองล่ะครับ
ทุกวันเนี่ยก็จะมีรถเนี่ยเดินทางมาจากต่างจังหวัด

ที่นี่เป็นศูนย์กระจายสินค้าของวงพาณิชย์
เดี๋ยวเรามาดูนะว่ารถเวลาเข้ามาแล้วเนี่ย

แป๊บเดียวเสร็จเลยทีเดียวครับ
เครื่องจักรที่ทันสมัยในการลงของลงสินค้าต่างๆ
เราจะมีตัวเคนขนาดใหญ่
และเป็นมือขยุ่มขนาดยักษ์หยิบได้ทีเนี่ย
อันนี้ห้าร้อยกิโลกรัม
เส้นทางธุรกิจการจัดการขยะนั้น
เริ่มต้นตั้งแต่ขยะจากต้นทาง
จากบ้านเรือนสำนักงานร้านค้าและห้างสรรพสินค้า
พอเก็บรวบรวมเข้าสู่ระบบแล้ว
ก็ต้องเอามาคัดแยกและเข้าสู่กระบวนการจัดการ
ขวดน้ำอะไรต่างๆเนี่ยที่ทิ้งกันมานี่นะ
ปีหนึ่ง สามแสนแปดหมื่นหกพัน ตันต่อปี
เนี่ยฝาขวดเอาไปทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ได้
แต่ใสเนี่ยไปทำเป็นเสื้อเด็กนักเรียนนะครับ

ที่ผู้คนเนี่ยให้ความสนใจมาก
เพราะว่าในส่วนประกอบเหล่านี้มันมีทองคำ

เห็นไหมเนี่ยพวกแผงวงจรที่มีทองคำ

กล่องข้าวโฟมเศษเสื้อผ้า
ทุกอย่างจะบดรวมกันนะครับ
เขามาทำเป็นเขาเรียกว่าเชื้อเพลิงทดแทน

มันเป็นทรัพยากรที่เขาไว้ผิดที่เท่านั้นเอง
ทุกวันนี้ธุรกิจการจัดการขยะของวงพาณิชย์

ตั้งแต่คัดแยกจนรีไซเคิล

ไม่ให้เป็นขยะอีกต่อไป
ปักหมุดขยายอาณาจักรรีไซเคิลไปทั่วไทย

กว่า หนึ่งพันเก้าร้อย สาขา
แล้วตอนนี้ค่ะราชาขยะเมืองไทย

ดีรับไหมคะ

คือฉายาแรกแต่ตอนนี้เป็นราชาแล้ว แต่ว่าตอนนี้ดี

ราชาขยะเมืองไทยฟังดูรื่นหูกว่านะครับ

คนหลายคนเลยยังไม่เข้าใจเรื่องการแยกขยะ
ว่าขยะเนี่ยจะมีมูลค่ามากขนาดนี้นะครับ
และท่านผู้ชมหลายท่านก็น่าจะยังไม่เข้าใจ
วันนี้ต้องพึ่งดรสมไทยเลยครับ

และวิชาขยะศาสตร์กันเลยครับ

งดงามท่ามกลางเทวดาทั้งหลาย
เรียกว่าเอาเหล่านางฟ้าทั้งหลายมาแลกเนี่ย

เวลาเรามองที่ขยะที่มันเกลื่อนกาดตามท้องถนน

อย่างนี้กิโลละหนึ่งพันสองร้อยบาท นี่เป็นพันเลย
อย่างนี้กิโลละสองหมื่นบาท

แย่งกัน อ่าตอนนี้เนี่ย อยาก ครับ

มาดูซิว่าจะเก็บขยะกันเป็นหรือเปล่า อ่า อ่า ครับมาแล้วครับอ่าเดี๋ยว อันนี้นี่อันนี้ผมรับรองว่า ชิ้นเด็ดผมได้ราคาแน่นอน ได้ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ค่ะ เด็ดๆทั้งนั้นเลย
นี่ถ้าสอบเบื้องต้นตกแล้วนะเนี่ย แต่ว่าขอโทษทีแต่มันไม่ใช่ของที่จะทิ้งไปเลยนะ สอบตกแล้ว
มันสามารถยังต้องไปสร้างประโยชน์อย่างอื่นได้อีก
จริงสมควรเก็บมาแต่เก็บแบบคัดแยกเท่านั้นเอง

สวยสดงดงาม
อย่างนี้เองเนี่ยเขาไปทำเป็นเสื้อเด็กนักเรียนสี
ขาว เพื่อเด็กนักเรียนระดับประถมมัธยมอุดมศึกษา เนี่ยแหละ
เขาใช้อย่างนี้ทำมาไปดึงเป็นเส้นใยได้
ของไปต่อเลยค่ะอวดอวดอวดอวดมีหลายอย่างเลยค่ะ นี่นี่เศษกระดาษอย่างนี้
ทำกระดาษทิชชู่ได้มันสุดยอดเลยทีเดียวครับ
ดรคะหนูนอกจากมีขยะเก่าหนูมีแฟนเก่าทิ้งอยู่ในนี้เลยค่ะ
นี่แม่คุณเอ้ยถ้ามีแฟนเก่าอย่างนี้หาเรื่องรวยไม่รู้เรื่องเลยทีเดียว
แฟนหล่อๆอย่างเงี้ยเอาไว้ก่อน ไอ้แฟนที่มีขยะเยอะๆเนี่ยรีบสมัครเป็นแฟน ค่ะ
เราจะมีชีวิตที่มั่งคั่งเป็นอภิมหาเศรษฐีได้เลยถูกไหม
สมัยนี้เอาแฟนที่มีเงินไว้ก่อนถูก
อย่างนี้กิโลสิบสองบาทนะ
แล้วเอามาเยอะนะลองเอามาล้านกิโลนี่นะ
มันสิบสองล้านบาทนะเขาบอก

มันยิ่งใหญ่มากกว่าไปหาแฟนเลยทีเดียวเนี่ย

เดี๋ยวเรามาเปิดไทม์ไลน์กันนะครับว่า
เส้นทางการเป็นเศรษฐีธุรกิจรีไซเคิลขยะ
ของดรสมไทยนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
ปีเป็นเด็กชายสมไทยเนี่ยตอนนั้นคืออยากทำงานเลยอยากจะหยุดการเรียนไว้ที่แค่มศสาม
แล้วก็เลยออกมาจากโรงเรียนแล้วครับเบื่อการเรียนที่สุดเลยการเรียนในระบบเนี่ยจนกระทั่งเขาว่าไอ้พวกนี้มันพวกนอกคอกค่ะ
คนนอกกรอบอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะตอนที่ออกจากโรงเรียนก็มาทำทั้งหมดอาชีพต่างๆเนี่ยนะ
ขายลอตเตอรี่ ขายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยโอ้โหชำนาญเลยนะ ไทยรัฐ ก็ขายสารพัดอย่าง ขายดีไหมคะขายดีไหมคะ
ที่ขายดีที่สุด นะแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะขายยาขายเสื้อผ้า ขายหอมกระเทียม โอ้ โหค่ะ ฮะ
ทำมานี่ก็คือร้อยกว่าอาชีพเลยนะ ใช่ แล้วทุกอย่างนี่ถือว่า สำเร็จไหมครับ
สำเร็จในวิชาหนึ่งที่เขาเรียกว่าวิชาหาเช้ากินค่ำ
หาหนึ่งเช้ากินหนึ่งค่ำแล้วมันก็หมดเลย กว่าจะจับมาเจอธุรกิจ
ขายขยะเนี่ยฮะมีการไปขอพรถึงจะเห็นทางสว่าง ฮะ อันนี้อยากรู้เลยค่ะ
พระนี่นี่ท่านไหนครับไปหาที่อธิษฐานก็คือหลวงพ่อชินราช
จิตแห่งข้าพเจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้สมดั่งใจปรารถนาด้วยเถิด
อย่างนั้นเลยพอไปกราบเรียบร้อยก้มกราบงามสองสามครั้งเนี่ยนะ
เดินออกมาจากในวิหารเนี่ย เลี้ยวซ้ายมาสามก้าว เจอป้าแก่ๆมือผมเผ้ายุ่ง ค่ะ ฟับ เจอกับ
เหยิงในรถของป้าเนี่ยที่เป็นรถสำล้อแดงเนี่ย มันเต็มไปด้วยขยะเต็มไปหมดเลย ป้าไปเก็บขยะมาทำไมเนี่ย ป้าบอกว่า ไอ้ตีเอ้ย มึงรู้หรือไม่ว่าของพวกนี้เป็นของมีค่า ครับขยะ ครับ โดนด่าเลย
นั้นแล้วของหมดหนี้นะเอาไปขายตรงร้านแปะขายขวดตรงหอนาฬิกาตรง
นะ หมดหนี้ได้สองร้อยบาทเลย ป้าพูดนิดเดียวเนี่ยเข้าใจแตกฉานเลยนี่ คือการค้นพบคุณครูคนแรกของ คนชื่อสมไทยวงเจริญ ค่ะ อุ้ย ใช่ไหมคะ ค่ะ

ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากคุณป้าคนนั้น
เราปิ๊งบันเจิดแล้วเนี่ยเราก็ต้องลงมือทำทันทีถูกไหม
เรามีตังค์อยู่พันหนึ่งพันหนึ่ง

แล้วก็มีถ้วยชามกาไก่ที่จังหวัดลำปางอย่าง

ก็เอาออกไปเพื่อจะแลกเปลี่ยนเขาบางคนจะเอามาขายเราก็เอาเงินซื้อ
บาทแรกเนี่ยในความทรงจำที่เดินออกไปจากบ้านเนี่ยนะ

เครื่องขยายเสียงก็ไม่มีไมโครโฟนก็ไม่มี
เมื่อไม่มีไมโครโฟนก็ต้องใช้ไมค์ตะโกนล่ะครับ
ตะโกนยังไงคะ ไม่ตะโกน ไปเลย
ไม่ตะโกนก็แปลว่าแหกปากเปล่าเปล่าไป
ยังจำได้ไหมครับตอนนั้นพูดประโยคว่าอะไรบ้างครับ ก็
แหกปากบอกเข้าไปสิครับว่ามากันแล้วครับ
พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานเหลนโหลน
รถรับแลกรับซื้อเศษเหล็กรับซื้อของเก่า
เหล็กน็อตเก่าเหล็กตะปูเก่า
มีดหักขวานบิ่นหม้อรั่วกาทะลุ
ขวดขาวขวดแดงขวดเบียร์ขวดแบนขวดเหล้าขวดเล็ก

มีต้องการจะแลกจะขายโบกมือทักกวักมือเรียกเลยครับโบกมือทักกวักมือเรียกเลยมาเลยเนี่ยรับหมด

เห็นว่าตอนที่มาเริ่มขายขยะใหม่ใหม่
คุณพ่อคุณแม่แบบตัดออกจากลูกเลยเป็นยังไง
ก็ครอบครัวมีลูกตั้งเก้าคน แล้วก็พี่น้องทุกคนมันก็เรียนเก่งทั้งนั้น ค่ะ
แต่ผมเนี่ยไม่ใช่เรียนเรียนไม่เก่งนะคือเรียนเก่งแต่ไม่อยากเรียน
แต่ไม่รู้จะเรียนไปทำอะไรเตี๋ยแม่ก็เรียกมาบอกว่าไอ้
สมไทยมึงจะไปทำมาหากินเรื่องอะไรวะบอกว่าจะมาทำขยะเตี๋ย
เดี๋ยวบอกฮะ ทำขยะ โกรธเลยบ้าหรือเปล่า ทำขยะ
เตี่ยงงว่าไง มึงเนี่ยมันลูกนอกคอก
เตียแม่เนี่ยโกรธผมเนี่ยตัดพ่อตัดลูกสามปี สามปีไม่คุยกัน
ที่ผมต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ให้รู้ว่าสักวันหนึ่ง เรา จะทำให้เตี่ยรู้ว่า เตี่ยจะ รู้
สิ่งที่เราได้ทำเนี่ยมันสั่นสะเทือนโลกและสร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัววงตระกูลของเราได้
ขายขยะครั้งแรกเป็นยังไงบ้างได้ราคายังไงคะ
วันแรกเนี่ยนะที่ทำมาหากินตอนแปดโมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ยนะ
แล้วเอาขยะไปขายเนี่ยนะหักค่าน้ำมันแล้วมันได้กำไรสี่ร้อยบาท เฮ้ย

ทองคำบาทละสี่ร้อยเฮ้ยเราทำหมากินครึ่งวันได้ทองหนึ่งบาทแล้วสี่ร้อยบาท

บ้าเลือดทำงานมันสองกะเลยคือกะเช้ากับกะบ่ายอย่าง นี้ โอ้โ ห

สงการนี่ก็ได้แปดร้อยทำมันแบบไม่มีเสาร์อาทิตย์ปีใหม่ตรุษจีนสงการเข้าพรรษาออกพรรษาไม่เคยหยุดเลยครับ
ทุกวันแต่เห็นบอกว่าชีวิตจริงเนี่ยค่ะมาพลิกก็ตอนที่ว่า
พอเราเริ่มมีตังค์แล้วว่าอย่างนั้นแล้วกันนะเราก็คิดว่าเราเนี่ยมันมีแค่สองมือ
ถ้าเราจะทำด้วยลำพังเราสองมือเนี่ยนะกับครอบครัวเนี่ยคงไปไม่ได้ถึงไหน
เราก็คงได้แค่นี้ เราทำอย่างไรจะสร้างคน สร้างมือออกไปพันมือเป็นหมื่นมือเป็นแสนมือ
ทั้งสร้างคนทั้งสร้างสมองของหลายคนเนี่ยมาช่วยกันคิดแล้วก็ช่วยกันทำ
เราจึงออกแบบอย่างนั้นมาตามความเป็นจริงที่มันควรจะเป็นเท่านั้นเองครับ

ญี่ปุ่นเขาจะจัดการ เยอรมันไปเรียนที่ฝรั่งเศสไปเรียนที่อเมริกาอย่างเงี้ย
เห็นว่าดรมีหนังสือเล่มแรกในไทยเป็นของตัวเองด้วยนะคะ
ก็คือคู่มือคัดแยกขยะประจำบ้านเหรอคะ
ที่ลาวเขาให้ออกแบบคู่มือคัดแยกขี้เยื่อประจำบ้าน
นี่เล่มนี้นะครับดรสมไทย
กว่าจะมาเป็นเล่มนี้นะ ตอนนั้นเป็นภาษาลาวยกตัวอย่างในบ้านหลังหนึ่ง ยังไงคะ ครับ
ในห้องรับแขกมีขยะอะไรบ้าง ในห้องนอนมีขยะอะไรบ้าง
ในห้องไหว้พระมีขยะอะไรบ้างรอบรอบสนามย่าเนี่ยมีขยะอะไรบ้าง
แล้วหน้าบ้านยังมีใครเอาอะไรมาทิ้งบ้าง

ทั้งหมดจัดการยังไงด้วยมือของเราเขียนอย่างนี้แยกออกมาแต่ละชนิดแต่ละชนิด
ธุรกิจจัดการขยะนะฮะของวงพาณิชย์แข็งแกร่งมาก
แข็งแกร่งขนาดที่ว่าจะบอกว่าแม้แต่วิกฤตเศรษฐกิจอย่างช่วงโควิด
ก็ไม่เคยทำให้วงพาณิชย์เนี่ยอ่อนแอลงเลย
ยามวิกฤตเนี่ยไวรัสโควิดสิบเก้าที่คุกคามมา

มันประเดประดังเข้ามาเนี่ยพลาสติกบรรจุพันธุ์ต่างเนี่ย

เปอร์เซ็นต์ เราจึงต้องเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีครั้งใหญ่
โดยสร้างเทคโนโลยีตัวใหม่ที่ยุติเรื่องการใช้คน
เครื่องจักรที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์
จอทัชสกรีนประหยัดค่าไฟ

จึงเป็นภารกิจของเราที่ต้องพัฒนาครับ

ฝากถึงคุณผู้ชมที่อยากจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ
เราจะต้องเริ่มต้นหรือว่าจะต้องทำยังไงบ้าง

คือในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยครับ
ปัญหานี้เรื่องของทางลบเข้ามาในชีวิตจนมากเกินไป
มันจะบรรทอนสมองความรู้ของเราที่จะเจริญเติบโตได้ ค่ะ
ช่องทางทำกินแปลกในโลกใบนี้ยังมีอยู่อีกขนาดนับ
เพียงแต่เราต้องรู้จักไฟหา
ใครจะคิดว่าขยะที่เขาว่าเหม็นที่คนเมินไม่สนใจ
จะสามารถสร้างชีวิตสร้างธุรกิจให้คนคนหนึ่ง

แต่เป็นเรื่องของการช่วยโลกนะฮะสร้างคุณค่า

ใช่ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณราชาขยะของเราค่ะ
ดรสมไทยวงเจริญจากวงพาณิชย์กรุ๊ปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ